ผมขอ

แต่ว่าไม่ใส่ตับกับถั่ว
เดี๋ยวใส่มาให้หมดเลยไปแยกเองโอเคป่ะ
เลยครับ ไม่ได้
ว่ามึงนี่ดึงพร่ำเพรื่อดึงแค่คอก็พอ
เอาล่ะเลิกเอาฟันชี้หน้าหนูได้แล้วกินอะไร

อ๋อ ไม่เป็นไรให้อภัยความเหยิน

ไม่มีเครื่องผัดชา มีแต่ปลาวาฬ

ไม่มี แต่เจ๊มีปลาวาฬ

จะเอาเครื่องผัดฉ่าขายให้เจ๊

แล้วเนี่ย อุ้ยเห็นหน้าแล้วหงุดหงิด นี่ลูก

ก็ถูกนะ ไม่แพง ถ้าไม่ถูกนะนี่ นี่

นี่แหละเครื่องผัดชาขาดไม่ได้
และที่สำคัญราคาไม่แพง

อพอแล้วปวดหัวยิ่งขายไม่ดีอยู่เอาอันนี้ถูกๆมา
มาอันไหนถูกสุดคะ เออ นั่นน่ะสิแล้ว

ยำใบมะกรูดเนี่ย ไม่ใช่เครื่องยำฮะเป็นเครื่องผัดฉ่าครับผม
อันนี้คือใบมะกรูดนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมเช่นกัน

นี้ถูกกว่า ขอบคุณทั้งสามท่านด้วย

เถียงไปเลยเถียงไปเลย ขอบคุณแล้วไป ขอบคุณแล้ว ถ้าไม่เหนื่อยก็

เครื่องผัดฉาทั้งสามแบบนี้น้ำหนักเท่ากันค่ะหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
นี่คือคำถามข้อแรกของพี่ค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ต้องตอบให้ถูกหาให้เจอว่าอะไรถูกสุด

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่ใบมะกรูดค่ะพี่อิน

ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เอาเรื่องเหมือนกันนะ
กระชายที่พี่อินเลือกนะ

แปดสิบ เหลืออันสุดท้ายที่ไม่ได้เลือกนะครับ
พริกไทยอ่อนนะต้องแพงกว่าแปดสิบบาท

โอ้โฮ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

รสหวานคลาสสิกรสดีแบบดั้งเดิม

ดั้งเดิมไม่ใช่อมตะอมตะอยู่นู่น

สละ
ถ้าไม่ชักจะตีให้ชักเลยเดี๋ยวก่อน ของผมก็

พอนอนตื่นมาปั๊บ
นอนตื่นมาปั๊บตื่นอีกทีหกโมงเช้าคราวนี้ล่ะ

ก็เข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อเหมือนเดิม

นี่คือผลิตภัณฑ์จากแล็กตาซอยนะพี่อิน
ทั้งสามแบบนะคะนี่คือคำถามข้อที่สองของพี่ค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
แลคตาซอยทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่อิน และนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณอินนมถั่วเหลืองแลคตา